แต่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในข่าวนี้ได้นะครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ย
เขาไปถล่มกรมการขนส่งทางบก
เกี่ยวกับกรณีที่เมื่อสองวันก่อนนะครับ
ธิบดีกรมการขนส่งทางบกออกมาเปิดเผย
ว่ากำลังมีการบูรณาการกฎหมายสองฉบับ
นั่นก็คือพระราชบัญญัติรถยนต์พศ สองพัน
และพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพศ๒๕๖๒
เข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้เป็นกฎหมายเดียว

และมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ด้วย
ใบขับขี่นั่นแหละง่ายพอฟังเรื่องราวมันก็เหมือนสรุปว่า
จะเพิ่มโทษเกี่ยวกับใบขับขี่ใช่ไหม
เพิ่มโทษไม่พกใบขับขี่ปรับเป็นหมื่นนะครับ
ส่วนบัตรใบขับขี่หมดอายุปรับห้าหมื่น
เรื่องนี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
แต่ความคิดความเห็นก็ต่างมุมต่างด้าน

ถ้าคุณไม่ทำผิดคุณมีใบอนุญาตขับขี่
คุณต่ออายุเรียบร้อยแล้วจะไปกลัวอะไร
คือสองมุมอะค่ะบางคนก็บอกว่า

เขาพบคนที่ไม่พกใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่เป็นสิบล้านคน

แต่บางคนบอกว่าโทษมันสูงไปหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาไปเพิ่มกับคดีอื่นที่มันดูร้ายแรงกว่านี้
บางคนก็บอกเป็นการเปิดช่องรีดไถ

อันนี้ก็ต้องเอามาพิจารณากันนะครับ
คุณผู้ชมครับชาวโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์

ถึงการปรับปรุงกฎหมาย สอง ฉบับที่ผมบอกไปนะครับ

โดยไม่เปิดให้มีการทำประชาพิจารณ์
หรือรับฟังความคิดความเห็นจากประชาชนอย่างรอบด้าน
มันจะไม่สามารถลดอุบัติเหตุได้
หรือลดการทำผิดวินัยจราจรได้จริงนะครับ
รวมทั้งยังเปิดทางให้เจ้าหน้าที่
รีดไถเงินจากประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ขณะที่กรมการขนส่งทางบก
โพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่านทางแฟนเพจ
คืออยากให้คุณผู้ชมเข้าไปในเพจของกรมการขนส่งทางบกนะครับ

หรือว่าจะไปตามเรื่องนี้เรื่องร้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ
โดยยืนยันว่าการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าว

จากอยู่ระหว่างนำเสนอคณะรัฐมนตรี

ก่อนจะส่งสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ

หน้าที่ในการพิจารณากฎหมายแก้กฎหมายกันต่อไปนะครับ

ก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปี สองพันห้าร้อย

ส่วนผู้ที่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์เดิม

และปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะ

และถือว่าเป็นใบเดียวเท่านั้น

คุณก็ขับขี่รถจักรยานยนต์เดิมปกติได้

นายแพทย์ธนพงศ์จินวงเราก็สัมภาษณ์

เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ

เมื่อเทียบบทลงโทษ
ระหว่างของไทยกับต่างประเทศ

แต่กฎหมายต่างประเทศเขาหนัก
เขามีทั้งโทษจำโทษปรับ

แต่การบังคับใช้ควรจะเป็นไปตามขั้นตอนครับ

ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ

สำหรับคนที่อยู่ระหว่างรอคิวทำใบขับขี่

เพดานตามที่กฎหมายกำหนดไว้

ครั้งต่อไปก็ค่อยปรับเพิ่มขึ้น
ตามลำดับครั้งต่อไปก็ติดคุก

ใช่นะฮะแต่จริงวิธีการเราก็เห็นนะบ้านเรา
คือเตือนก่อนหรือว่าไม่ฮะ

ไม่ใช่อยู่ดีที่แบบแหมจะมาปรับห้าหมื่นเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไง
นี่ครับนายกครับขอเถอะอย่าออกกฎหมายนี้เลยครับ

สำหรับพระราชบัญญัติรถยนต์พศ สองพัน
ตามกฎหมายใหม่ที่กรมการขนส่งทางบกเสนอ

จะมีการแก้ไขปรับเพิ่มโทษสำคัญในสามมาตรา
ประกอบด้วยมาตรา หกสิบสี่ ครับ
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต
ตามกฎหมายเดิมจะลงโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับน้อยเลยนะไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่กฎหมายใหม่ที่กำลังเสนอ
ปรับเพิ่มโทษจำคุกเป็นไม่เกินสามเดือน
ส่วนโทษปรับนะคุณดูสิฮะสูงไหมครับ
ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จากเดิม หนึ่งพัน บาท
อันนี้กรณีไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ
มาตรา หกสิบห้า ขับรถในระหว่าง
ใบอนุญาตสิ้นอายุหรือใบขับขี่หมดอายุเนี่ยนะฮะ
หรือถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาต

ตามกฎหมายเดิมลงโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
เพิ่มโทษจำคุกเข้ามาด้วย

แต่มีการจำคุกไม่เกินสามเดือน
ขั้นสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

ตามกฎหมายเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

เสนอให้ปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ

ตำรวจมาเรียกขอดูใบอนุญาตขับขี่แล้วบอก
ไม่ให้ดูไม่มีไม่ได้เอามา

แล้วก็เขียนว่าคุณไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่

แต่ทีนี้ถ้ากฎหมายใหม่ออกมานะ
คุณจะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นมาเยอะพอสมควรนะ เยอะ